หรือมุมลงทุนของคนรุ่นใหม่ โดยหลักทรัพย์บัวหลวง

ซึ่งเป็นบ้านอีกหนึ่งแห่งของนักลงทุนที่สนใจ
แน่นอนครับ เจ้าบ้านเขามารอต้อนรับเราอยู่แล้วนะครับ

คุณสินธนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโสสาขา
และอีกท่านหนึ่งครับ คุณภาววิทย์กลิ่นประทุม
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน
ทั้งสองท่านนี้จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

มุมลงทุนคนรุ่นใหม่ ที่นี่เนี่ยมันคืออะไรครับ

ตอนนี้เราอยากเข้ามาสู่นักลงทุนรุ่นน้องๆมั่ง

เพราะหนึ่งในเคล็ดลับของการลงทุนเนี่ย
ต้องเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่อายุน้อยๆ ให้อยู่นานๆครับ

แล้วทำไมต้องเลือกมาที่มทศูนย์รังสิตด้วยอะครับ

แต่ว่าเขาลงทุนอาจจะแบบไปเล่นเร็วเล่นทาง

เราก็อยากจะให้ความรู้ตั้งแต่เขายังเริ่มต้นเลย
คือเข้ามาในนี้เลย ถ้าย้อนไปวัยยุคเราวัยรุ่นเนี่ เข้ามาใน นี้เลยเข้า วันนี้เลย
คือเราอาจจะต้องเดินหาขวนขวาย มาก ใช่ โอ้โห

แต่ตอนนี้นี่เอามาตั้งใกล้ๆกับน้องๆเลย

เนาะเราก็ยินดีได้เจอแบบเด็กๆแบบเข้ามาแลกเปลี่ยนหมุนเวียนด้วย
ทีนี้ภายในบ้านหลังนี้โอ้โหดูหรูหราพอสมควรเหมือนกันนะครับ

ห้องอย่างห้องนี้นี่เอาไว้ทำอะไรครับพี่
อันนี้เป็นห้องเรียนรู้อีกห้องหนึ่งนะครับ
ให้น้องๆเนี่ยสามารถเอาโน้ตบุ๊กมาทำเวิร์กช็อป
แล้วก็มี วิทยากรเนี่ยนะครับมาสอนนักน้องได้นะครับอ๋อ
เป็นห้องสำนาณเล็กที่นี่เลย

นี่ คือข้างหน้าไม่พอขึ้นไปถึงเพดานเลยนะฮะ ครบเลยถูกต้อง

คือครบทั้งเกือบเกือบสามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ

อ๋อก็เปิดกราฟหุ้นลงทุนทุกอย่างอยู่ในห้องนี้
เข้าห้องนี้แล้วออกไปอย่างมั่นใจแน่นอน ถูกต้อง

แล้วก็ขออนุญาตขอขอ ขอค้นบ้านหน่อยนะ
อีกมุม หนึ่งมุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซน ได้ ครับ
มีเจ้าหน้าที่มีจอขนาดใหญ่เลย อ่า
คือว่าปัจจุบันเนี่ยคนบอกว่าเอ๊ะอยากจะลงทุนในหุ้นนะ

เพราะปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมการลงทุนเนี่ยมันมีค่อนข้างง่ายสำหรับนักลงทุนแล้วนะครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็ใช้นี่หมดนะ นะครับแล้ว ก็สามารถเรียนรู้จากที่นี่ก็ได้นะ ใช่มือ ถือ
หรือถ้าเกิดไม่เข้าใจก็มานั่งเรียนที่นี่ก็ได้
เปิดบัญชีหุ้นเนี่ยเริ่มต้นมันง่ายเหมือนเปิดบัญชีธนาคารน่ะ
เดินเข้ามาคือจริงเดินมาเปิดที่นี่ก็ได้ เปิดที่ธนาคารก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าวันเนี้ยน้องๆดูเสร็จปุ๊บ ดัด

เปิดบัญชีได้เลยเหมือนเปิดบัญชีธนาคาร ได้เลย

ไม่ต้องไปแบบแบงก์กรุงเทพอะไรไม่ต้องไปหลักทรัพย์บัวหลวงอะไรใดๆเลย อ่า

คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นไม่ใช่แล้ว

เรามีเงินหลักพันหลักหมื่นเราก็เริ่มเล่นหุ้นได้เลย
เพราะปัจจุบันนี้มีนวัตกรรมการลงทุนค่อนข้างเยอะ
ครับ Product การลงทุนก็หลากหลายมากขึ้น

แต่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับพี่

และอย่างที่บอกครับว่าวันนี้เจ้าบ้านเขาพาเรามาทัวร์

ก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วหนังสือก็มี

บางทีแล้วมาเนี่ยอาจจะได้เจอทั้งสองท่านนี้ด้วย
แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนน้องๆเด็กๆนะครับ
และอย่างที่บอกเมื่อมาที่นี่ทั้งทีแล้ว
เรามาอยู่ในมทศูนย์รังสิต

โอ้โห นักลงทุนหน้า ใหม่ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่

พี่เนตยินดีให้คำปรึกษาอย่างอย่างยิ่งเลยนะ

นี่คือหนึ่งในนักลงทุนที่สนใจ

เมื่อกี้เห็นในรายงานพิเศษไปแล้ว แต่มาคุยกันแบบตัวเป็นๆตอนนี้เลย อืม
ใช่ค่ะมาตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ เปิดตัววันแรกก็มี โอกาสได้เข้ามาเลย อืม

คือตอนแรกเนี่ยคิดไว้ว่าการลงทุนนั้นมันคงจะเป็นเรื่องที่ยาก
แต่ว่าเมื่อวานพี่ๆเขาที่เป็นเจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็คือให้ความรู้เราตั้งแต่เริ่มจากศูนย์เลย
แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องที่แบบง่าย เป็นเรื่องที่แบบดูเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาเลยประมาณนั้น
ส่วนตัวของของน้องยาดาเนี่ยเริ่มลงทุนหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ แต่ว่าเรามีความเราเคยศึกษามาบ้าง เรามีความเข้าใจในคอนเซปต์เรา
เรามีความอยากเรามีความกล้าที่จะลงทุนแล้ว แต่ ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยมีความรู้ อืม
เกี่ยวกับว่าเอ้ยเราควรจะรู้อะไรมากกว่านี้ไหมมันเลยทำให้แบบในขั้นตอนสุดท้ายคือการไปลงทุนเนี่ย
เราก็เลยยังไม่เคยที่จะเข้าไปจริงสักทีค่ะ
ถามพี่ทั้งสองท่าน ความกล้าความพร้อมเงิน ความตั้งใจมีพร้อมหมดแล้ว
ความรู้อาจจะยังไม่พร้อมเนี่ยเริ่มต้นลงทุนได้หรือยังครับ
ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มนะนะครับเอา เติมความรู้ก่อนนะ ต้องเติมความรู้ ก่อน
เพราะอย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจในการลงทุนเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวนะครับ อืม
และถ้าเกิดเริ่มต้นตั้งแต่น้องๆเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปีสามปีสี่ นะครับ ครับ
มีระยะเวลาอีกค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้วใช่ไหม อ่า
เดี๋ยวก็ต้องไปเจอในอนาคตอีก เราจะได้รู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงในโลกยุคปัจจุบัน
โดยเฉพาะอายุน้อยๆเนี่ยนะอย่างสมัยผมเรียนเนี่ย ถูกไหมโหถ้าโหหุ้นหลายๆตัวนะมันขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าแล้วครับ
คือถ้าเกิดได้ศึกษาตั้งแต่ตอนมหาวิทยาลัยแล้วเอาเงินเก็บเงินอะไรเนี้ยลงใส่เข้าไปนะ
ป่านนี้เราสบายแล้ว เราเลยอยากเอาเรื่องนี้มาสอนน้องๆ
ครับ ต้องถามเป้าหมายว่าสำหรับน้องยาดาเองเนี่ยอยากจะลงทุนในหุ้นเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรครับใช่ ครับ
คือแน่นอนว่าฟ้ามองว่าในทุกๆช่วงชีวิตของเราเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่เราควรจะวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
ที่เราอยากจะได้ก็คือความมั่นคงทางการเงิน ในทุกๆช่วงของชีวิตเราต่อจากนี้ไปประมาณนั้น อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องของการลงทุนมันเป็นอะไรที่เราควรจะเรียนรู้นะ
อยากจะมีความมั่นคงทางการ เงิน เงิน่ จำเป็นต้องใช้ในระยะยาว ใช ใช่ใช่
เตรียมศึกษาหาความรู้ไว้แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยเริ่มต้นการลงทุนเลย ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้ครับผม กูรูทั้งสองท่านแนะนำเพิ่มเติมอะไรกับน้องดีครับ
จริงๆง่ายเลยนะ เพราะว่าเป้าหมายชัดอยากลงระยะ

ต้องเพราะว่าเขามีระยะเวลาค่อนข้างเยอะใช่ไหม
ยังมีสามารถหาเงินมาเติมได้อีก
เติบโตไปกับเขาเนี่ยน่าจะเลือกลงทุนหรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวนี้น้องๆใช้ธุรกิจอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน
ผมว่าลองเข้าไปดูแหละ เพราะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็อยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้น
ใช่คือ ใช่คือเราจ่ายเงินให้กับธุรกิจนั้นธุรกิจเนี้ย อยู่ในชีวิตของเราด้วยอยู่ในชีวิตของเราด้วย
ทำไมเราไม่ลองเป็นเจ้าของธุรกิจดูล่ะ
เออแล้วเป็นตั้งแต่เด็กๆเหมือนว่ารวยตามเขาอะ
เออ โดยไม่ต้องหมายความว่าเราไป take ธุรกิจเขานะ
แต่เราไปร่วมลงทุนผ่านหุ้นบริษัทจด ทะเบียนนั้น ใช่
เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งก็ยัง ดี อ๋อ
ไม่ต้องใหญ่ส่วนเล็กๆ แต่มัน โตโตไปกับเขาไง ส่วน เล็ก
ถึงแม้ว่าณวันนี้น้องจะรับปีไหนแล้วครับ

อาจจะถ้าเริ่มต้นลงทุนอาจจะได้เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ถูก ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ ธนาคารอะไรเงี้ย
โหดูยิ่ง ใหญ่ ไม่ ธรรมดามีคำ

คืออยากจะรู้ว่ามันมีหัวข้อพื้นฐานอะไรบ้าง
ที่เราควรจะไปหาความรู้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ที่แบบอืมขั้นตอนสุดท้ายก่อนการลงทุนเลยเราควรจะ อ่า

ว่าพื้นฐานของธุรกิจเนี่ยแต่ละธุรกิจเขาทำอะไร
นะครับอย่างคุณแพทเนี่ยจะบอกว่าธุรกิจเอาใหญ่ๆที่อยู่ในบ้านเราเลยดีกว่า ใช่ไหม อ่าคือ
เราเราแค่มองว่าบริษัทรอบตัวเราเนี่ยว่าอะไรที่มันดี
แล้วเราก็มาศึกษานิดเดียวว่ามันถูกหรือมันแพง
ซึ่งตรงนี้เรียนไม่เยอะเรียนแป๊บเดียวก็รู้เรื่องแล้ว ใช่
แล้วพอเรารู้ว่ามันถ้าสมมติเรารู้มันถูกปั๊บเนี่ย
เราก็ซื้อแล้วเราก็เก็บไป อ๋อ

เศรษฐกิจแบบไหนเราควรจะลงทุนเศรษฐกิจแบบไหน อ่าอ่า

ถ้าเกิดว่าดูอย่างช่วงนี้ที่คนบอกว่าเศรษฐกิจไทยซบเซา
เศรษฐกิจโลกเปราะบางไม่ควรจะลงทุนให้ระมัดระวัง

คือการเป็นการลงทุนเนี่ยยิ่งเป็นระยะยาวเนี่ย
ทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ย มันเป็นกลายกลายเป็นช่วงที่หุ้นมันถูก อ๋อ
การแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ถูก ไหม นะ เนี่ยเริ่มเริ่ม get แล้วเริ่ม get แล้ว

ครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจบ้านเราก็ยังไม่ดีใช่ไหม

ผลตอบแทนอยู่เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณคิง
โอ้โห สอง หลัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่า

ปตทปีที่แล้วอะราคา สองร้อย บาท

ซื้อปีที่แล้ววันนี้ก็ เท่าตัว

อย่างนี้เลยนะแซวเล่นแซวเล่น
ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้

เห็นบอกว่าเป็นแหล่งที่จะสร้างอาชีพ
เป็นแหล่งที่จะสร้างการเรียนรู้ในในวิชาชีพนี้ได้ด้วย
แต่อันนี้คือกิจกรรมที่เสริมให้กับน้องๆมากกว่า
เพราะว่าน้องๆเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดมาเรียนรู้แล้ว
ไม่ได้ปฏิบัติจริงเนี่ยก็ บอกว่าอาจจะไม่ไม่เข้าใจเต็มที่ใช่ไหม ครับอ่า
เราก็เลยเอากิจกรรมมาเสริมให้กับนักลงทุน

นะครับแล้วก็มีการแนะนำอ่าทางด้านอาชีพนิดหน่อย

ว่าถ้าอยากเติบโตไปต้องเรียนรู้อะไร
แล้วมีธุรมีอาชีพอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่มของพวกเรานะครับ
มาที่นี่ได้เลย สุดท้ายครับสั้นๆทั้งสองท่านครับช่วยหน่อย มาที่นี่ได้เลย

สัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้าง
พันหก นี่จะได้เห็นไหม สัปดาห์หน้าเราสองคนรอฟังอยู่โอ้โห
รอฟังอยู่ ใช่ไหมนะครับอย่างสัปดาห์โอ้ ย
เมื่อวันก่อนนะก็คือคุณทรัมป์เนี่ยเขาไปพบกับกลุ่มการบินแล้วนะครับ

นโยบายล่าสุดนี้ที่คนจับตามองก็คือการลดภาษีนิติบุคคล
ซึ่งอันนี้นี่บริษัทจดทะเบียนในทางดาวโจ
เนี่ย ได้ประโยชน์ โดยตรงนะ ตอนนี้ได้ประโยชน์โดยตรง นะ อ๋อที่เขาบอกพุ่งพุ่งพุ่งพุ่งพุ่ง
ตอนนี้ดาวโจนส์กำลังทำ all time high อีกรอบหนึ่งแล้ว

วันนี้นิกเกอิเปิดมาตอนเช้านี่บวกไปอีก สามร้อย จุดนะ
ครับทางตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้เขียวหมดเลย ครับ

เพราะว่าสถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้ก็

ในครึ่งปีแรกตลาดหุ้นยังดูสดใสนะครับ พันหก

วันก่อนคุยกับนักวิเคราะห์เขาบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์

เซอร์ไพรส์ขึ้น เซอร์ไพรส์ ขึ้น โอ้ โห เซอร์ไพรส์ขึ้น
บัวหลวงมองมองเป้าปีนี้ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ อ่า

เพราะว่าปีที่แล้วคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมครับ
แต่ปีนี้นี่เขามองว่ามีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปได้อีก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นนักวิเคราะห์ของของหลักทรัพย์บัวหลวง
มองภาพว่ามีโอกาสไปถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ

เวลาถ้าเกิดเราลงทุนตลาดหุ้นจริงๆเนี่ย

เข้าใจบ้างไหมครับ ฟังแล้วเป็นไง พอพอเข้าใจนะคะ

คือต้องบอกคุณผู้ชมคือน้องเนี่ยเรียนนิติศาสตร์นะครับ

ซึ่งก็อาจจะไกลในเรื่องของเศรษฐกิจพอสมควรเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าคือพอฟัง ค่ะ
นี้แล้วเราเข้าใจ ใช่ค่ะ เริ่มเห็นภาพขึ้น เริ่มรู้สึก เอ้ย มัน มันเริ่มใกล้ตัวแล้ว มันเริ่มแบบจับต้องได้แล้ว อืมอืมอืม ถ้า อย่างนี้ในในภาษาการลงทุนคือถ้าเรารู้ปัจจัยต่างๆนี่คือถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูล พื้นฐานแล้วก็มีต้องเทคนิคประกอบด้วยไหมข้อมูลพื้นฐาน แต่ อืม
ถูกต้องครับก็ต้องวิเคราะห์ให้เป็น
ถ้าเกิดนโยบายหรือว่าทั่วโลกเขาทำอะไรกันอยู่
แล้วจะกระทบกับอะไรบ้างนะครับ
ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ไป
หรือติดตามคุณคิงนะฮะไทยรัฐช่วงเช้า
แล้วก็ติดตามครอบครัวบัวหลวง ด้วย ครอบครัวบัวหลวง

ผมขออีกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเรายังพอมีเวลา

สัปดาห์นี้เนี่ยบางทีก็สื่อสารนำบ้างละ
ธนาคารบ้างละบางวันพลังงานก็เดี๋ยวขึ้น

ในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยครับเรามองแล้ว
กลุ่มไหนดูน่าสนใจและโดดเด่นและปลอดภัยที่สุด
ที่นักวิเคราะห์หลักทรัพย์บัวหลวงชูเลยปีนี้
น้ำมันไง น้ำมัน มันซึมมา นาน มันซึมมานานนะมันซึมมานาน
น้ำมันเนี่ยลงมาจากร้อยกว่าเหรียญใช่ไหมครับ

ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญ

บริษัทใหญ่พวกนี้มันขึ้นเนี่ยตลาดเซ็ตก็ขึ้นตาม

กลุ่มนำตลาด อืม พวกน้ำมัน พวกธ นาคาร Commodity
แต่ว่า ตัวที่โดดเด่นคือพวก commodity ใช่

เพราะว่าโดยหลักการเนี่ย commodity อย่างน้ำมันมาเนี่ย
Commodity ตัวอื่นๆก็จะเริ่มวิ่งตามมา ครับ

เออคืออย่างกลุ่มธนาคาร อื แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มแบงก์

นักลงทุนต่างชาติก็ยังสนใจตลาดหุ้นบ้านเราอยู่
เวลาอ่านบทวิเคราะห์ในช่วงนี้จะออกมาบ่อยมาก
คือเรื่องของบริษัทจดทะเบียน
ผลกำไรผลประกอบการคาดการณ์
ถามแทนน้องเลยนะครับ เพราะบางทีเราพอเราเปิดอ่าน

คือกำไรแล้วมันต้องไปเก็งกำไรทำไม

ถามน้องง่ายๆนะครับ ธุรกิจจะดีไม่ดีต้องกำไรหรือขาดทุน

เพราะฉะนั้นงบปีที่แล้วถูกไหมครับ

เข้าไปดูง่ายๆก็ได้ บริษัทไหนกำไรไม่กำไร
อ๋อนี่คือพื้นฐานเลย เอาได้แล้วได้แล้วอีกหนึ่งหลักเลยนะครับ เออ คือดูแค่นี้เลย พื้นฐานเลยเอาแค่นั้นก่อนง่ายมากเลยนะ ง่ายนะ นะฮะ ดูแค่นี้เลยกำไรหรือไม่กำไร และถ้าเกิดเทียบกับปีก่อนหน้าปี สองพันสิบห้า กำไรเติบ อืม
คือต่อให้เรียนนิติมาเรียนรัฐศาสตร์มาที่แบบไม่ใช่สายเกี่ยวกับตัวเลขโดยตรง

ใช่ครับ มองไปเลยบรรทัดเดียวกำไรเป็นยังไงบ้างใช่

จะมองเห็นภาพเลยว่าธุรกิจนี้จะดีหรือไม่ดี
ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคนที่อยากลงทุน
ใช่นะครับต้องเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่อายุน้อยๆเลย

ช่วงท้ายครับอะพี่แพทในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งขวัญใจของนักลงทุนคนรุ่นใหม่
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังดูณขณะนี้บ้างครับ

แต่อยากอย่างเดียวเข้าตลาดอาจจะเจ๊งได้ มันต้องหาหาความรู้ เออ
คือคือวันนี้เราเราเต็มที่กับการให้ความรู้แล้วและทุกวิกฤตจะกำลังจะบอกว่ามันเป็นโอกาส
จากจากนี้ไปจะมีวิกฤตไหมมีแน่นอนถ้าทุกวิกฤตลองหาให้เจอ
ซึ่งปีนี้ก็มี น่าสนใจเยอะมากนะครับ ไม่สายเกินไป ปีนี้ก็มี อ้าวกลัวไหมครับ
คิดว่าตอนนี้เราเริ่มไปลงทุนกันต่อเลย เอาเอาโอ้โหใจร้อนขนาด
เตรียมพร้อมก่อนตลาดเปิดเลยนะครับเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ช่วงนี้นะครับให้น้องเขาได้ไปเตรียมพร้อมในการลงทุนด้วยนะครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับเป็นภาพรวมในเบื้องต้น
ถ้าคุณผู้ชมหรือใครก็ตามที่สนใจ อยากจะเรียนรู้เริ่มต้นลงทุน
โดยเฉพาะหาผลตอบแทนจากตลาดหุ้นอย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปนะครับ
เห็นตัวเลขผลตอบแทนกำไรแล้วเนี่ยโอ้โหเฉลี่ยแล้ว
ตัวเลขสองหลัก สิบ บ้าง สิบห้า บ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีบ้าง
ถ้าสนใจก็ติดตามสอบถามได้หลักทรัพย์
ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านขอบคุณพี่เน็ตพี่แพทแล้วก็น้องฟ้า